มีข่าวเศร้าของคนวงการบันเทิงนะคะ
ได้สูญเสียศิลปินแห่งชาติคุณอาชาลีอินทรวิจิตรไปเมื่อคืนที่ผ่านมา อ่า
ซึ่งคุณอาเป็นครูเพลงชื่อดัง
แล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคชะลานะคะในวัย เก้าสิบแปด ปีค่ะ
นี่ครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณอาเนี่ยก็ได้รับการรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลสิริราชมาหลายเดือนนะคะ
ก็พอมีข่าวแบบนี้ทำให้คนในวงการบันเทิงได้ร่วมแสดงความอาลัยค่ะ
พอหลังจากทราบข่าวในเฟซบุ๊กของลูกชายครูสุรพลโทนวนิก
ก็ได้โพสต์ภาพคุณพ่อกับครูชาลีเป็นการไว้อาลัยครั้งสุดท้าย
นอกจากนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีนักดนตรีชื่อดังอย่างคุณหนึ่งจักรวาล
ก่อนหน้านี้คุณหนึ่งก็เพิ่งจัดคอนเสิร์ตระลึกถึงครูชาลี
รวมไปถึงยังมีคุณจิ๊บวสุนะคะโพสต์ภาพกับครูชาลี
แล้วก็มีการเผยถึงความประทับใจนะคะที่ได้ร่วมงานกันครั้งสุดท้าย
ก่อนที่ครูชาลีเนี่ยจะสุดหนัก แล้วครอบครัวของครูชาลีก็มีการแจ้งรายละเอียดค่ะ
ว่าครูชาลีเสียชีวิตเมื่อเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีของวันที่ห้าพฤษภาคม
ที่โรงพยาบาลสิริราชแล้ววันนี้ตอนบ่ายโมงเนี่ยนะคะ
คุณบินบรือฤทธิ์แล้วก็มูลนิธิร่วมกตัญญูจะนำรถไปรับศพศิลปินแห่งชาติครูชาลี
หลังจากนั้นก็จะเดินทางไปรดน้ำศพที่วัดธาตุทองช่วงสี่โมงเย็น
และจะมีพิธีสวดอภิษฐรรมศพเวลาหนึ่งทุ่มตรงของวันนี้นะคะ ครับ
สำหรับประวัติของครูชาลีอินทรวิจิตรนะครับ
ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนะครับประจำปี สองพันห้าร้อย
ผู้ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานนะครับ
ครูชาลีเนี่ยเดิมชื่อว่าสง่าอินทรวิจิตรนะครับ
มีชื่อเล่นที่พี่น้องในวงการเรียกกันว่าหง่านะครับ
เกิดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดสมุทรสาคร
จบการศึกษาจากโรงเรียนอำนวยศิลป์และก็โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟรุ่นแรก
แผนกการเดินรถแล้วก็ได้สมรสกับนักแสดงหญิง
อย่างคุณสิรินทิพย์สิริวัลนะครับ
ครูชาลีมีผลงานประพันธ์คำร้องเพลงเกือบ หนึ่งพัน เพลง
รวมไปถึงผลงานการแสดงและกำกับภาพยนตร์อีกจำนวนมาก
เช่น ปราสาททรายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แล้วก็สื่อกามเทพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ
อกจากนี้ครูชาลียังมีผลงานประพันธ์คำร้องเพลงที่โด่งดังมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเพลงสะดุดีมหาราชาเพลงแสนแสบเพลงท่าฉลอมนะครับ
เพลงสาวนครชัยศรีเพลงทุ่งรวงทองมนรักดอกคำใต้แม่กลองเรือนแพรแล้วก็จำเลยรัก
นี่คือเพลงดังที่เรารู้จักกันนะฮะ

ใช่ค่ะได้ยินทำนองเพลงได้ยินเนื้อร้องก็จะคุ้นหูนะคะ
แล้วก็ท่านได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อย
ในฐานะผู้ประพันธ์คำร้องและผู้กำกับภาพยนตร์ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ครูชาลีอยู่ในวงการ
ด้วยความที่ครูชาลีท่านเป็นคนน่ารักใจดี
ก็เลยทำให้เป็นที่รักของนักร้องนักดนตรี
เพื่อนสนิทมิตรสหายในวงการเพลงทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นลูกหลานเนี่ยก็จะเรียกครูหง่า
หง่าก็คือตามชื่อเดิมของครูชาลีก็คือสง่านั่นเองนะคะ
แล้วช่วงหลังครูชาลีก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อายุเยอะแล้วหลังจากนั้นก็มีการรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลสิริราชหลายเดือนเลยนะคะ
เมื่อคืนนี้ก็จากไปอย่างสงบด้วยโรคชรา
สิริรวมอายุ เก้าสิบแปด ปี เก้า เดือน ยี่สิบเก้า วันค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นข่าวเศร้าที่เกิดขึ้น
เชื่อว่าแม้ว่าครูชาลีจะจากไปเนี่ยนะคะ
ผลงานเพลงของครูก็ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจของคนไทยนะคะ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ

ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียคนในวงการบันเทิงอีกคนหนึ่งนะครับ